คลิปอุบัติเหตุระทึกจริง
จับตามองให้ดีเพราะรถคันนี้มาเร็ว
แล้วก็พุ่งใส่ร้านค้าแบบเต็มแรงเลยนะครับ
โอ้โหคุณคุณมองทันไหมเนี่ย
คือมันเร็วมากแล้วเอาจริงตรงนั้นมันมีเหมือนกับแบรีเออร์กั้นอยู่แล้ว

เหินพุ่งเข้าร้านนี้เลยแล้วคุณคิดดูว่าอีกนิดเดียว

โอ้โหคนในร้านเจ้าของร้านบอกว่ารอดตายมาได้

ที่ตั้งอยู่ริมถนนสายบ่อทองหนองเสม็ด

มีกล้องหลายตัวนะจับภาพวินาทีที่รถกระบะคันนี้
วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็เหินแบบนี้นะฮะ
เหินข้ามทางสามแยกนะครับ

ปีนขึ้นฟุตปาดพุ่งเข้าร้านค้า
เหตุนี้รถกระบะพังร้านค้าพัง
รถจักรยานยนต์ที่จอดหน้าร้านพังเสียหายไปอีกสองคันครับ
ไปพบว่าร้านขายของแห่งนี้
เป็นร้านขายของเบตเตอร์เล็ตครับ
ซึ่งมีคุณพานุมาตรอินเพชรอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

นี่อยู่ตรงสามแยกตรงนี้พอดิบพอดีเลย
พานุมาตรเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

ผมกำลังนอนหลับสบายเลย
นอนหลับสบายอยู่ภายในร้านนี่แหละฮะ
สะดุ้งตื่นทันทีเพราะเสียงมันดังมากครับ
เมื่อออกมาดูพบว่าคนขับรถกระบะเนี่ย

แล้วก็ต้องถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดครับ
ระหว่างนั้นก็คุยค่าเสียหายกับคนขับรถกระบะ
ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าอยากให้มันจบไปนะฮะ

เบื้องต้นพี่พานุมาตรประเมินความเสียหายไว้ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท

ทั้งเสาทั้งต้นไม้ตรงนี้ นี่ฮะถ้าไม่มีนะครับ ค่ะ
ถ้าไม่มีนะเขาบอกว่าโอ้โหรถกระบะคงพุ่งเข้าไปในร้าน
ตรงจุดที่เขานอนอยู่
นี่ยังมีไอ้ฟุตปาดมีต้นไม้มีเสาคอยบังไว้นะ
พี่เขาบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เคยมีรถวิ่งตรงเข้ามาชนร้านเสียหายไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
จากนั้นผมทำแท่งปูนไว้สองแท่ง
เอามาวางเป็นแนวป้องกันนี่คุณคือเขารู้ว่าเขามีประสบการณ์ใช่ไหมเขาทำแท่งปูนไว้แบบนี้เลย
โอ้โห มันเกือบแล้วคุณนะ
ถามพี่เขาพี่แล้วจะทำไงต่อเนี่ย
พี่จะย้ายร้านไหม ร้านพี่อยู่ตรงแยกแบบนี้พอดี

คุณดูแรงขนาดเมื่อกี้ต้นไม้หักเลย
พี่บอกว่าร้านคงย้ายไม่ได้
ผมขายของอยู่ตรงนี้มันก็ขายได้ขายดีอยู่เหมือนกัน

ผมย้ายที่นอนไม่อยู่จุดตรงแยกนี้เลย
ผมย้ายหลบเบี่ยงไปซะหน่อย

เออนะฮะนี่เขาบอกโอ้โหไม่รู้จะต้องทำแท่งปูนแบบนี้

แต่ทีนี้ก็เอาคลิปมาลงในโลกโซเชียลนะฮะ
เป็นการเตือนสติบรรดาผู้ใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางนี้
ขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังอีกนิดหนึ่ง
เพราะครั้งหน้าตัวพี่เขาบอกว่า
ผมอาจจะไม่โชคดีแบบครั้งนี้ก็ได้นะครับ
ส่วนการสืบสวนสอบสวนหาว่าคนขับรถกระบะ เป็นอะไร
เกิดอะไรขึ้นกับเขาถึงได้พุ่งตรงมาแบบนี้
หลับนงหลับในหรือเปล่าเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปด้วยนะครับ
แต่พี่เขาไม่เอาความไงคือให้ตกลงกันให้ได้ตรงนี้